ที่อุบลราชธานีมีอีกหนึ่งคดีโหดค่ะครับอดีตสามีพยายามที่จะไปตามพูดคุย
ไม่รู้จะคุยง้อหรือว่าเคลียร์ปัญหากับอดีตภรรยาสุดท้ายเคลียร์กันไม่ลงตัว
ทะเลาะมีปากเสียงกันชักมีดทำครัวออกมาไล่แทงภรรยาจนบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ
มีคลิปถูกโพสต์เอาไว้ในโลกออนไลน์ด้วย นี่ค่ะ เป็นคลิปจากเพจดังในจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
เป็นผู้ชายสวมเสื้อแขนยาวสีแดงชักมีดทำครัวปลายแหลมอะค่ะ
แล้ววิ่งเข้าไปแทงแม่บ้านที่ทำความสะอาดห้องเช่ารายวันกลางตัวเมืองอุบลราชธานี
นู่นเลยนะคะคุณผู้ชมเราทำลูกศรเอาไว้ให้แล้วคนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยคือ
ฝ่ายผู้ชายอดีตสามีส่วนเนี่ยค่ะสีเขียวเนี่ยคืออดีตภรรยานะคะ
คือทะเลาะกันรุนแรงแล้วเนี่ยวิ่งเข้ามาอย่างเงี้ยเลยค่ะแล้วก็นี่
แบบนี้เลยวิ่งเข้ามาไล่แล้วเห็นเห็นท่าไหมคะ
หน่ำแทงจนอดีตภรรยาตัวเองล้มลงแล้วแทงเข้าที่ท้ายทอยอีกสองแผล
มาแบบหน้ามืดตามัวเนี่ยแล้วแทงแบบนี้เลยอะค่ะ ครับ
ภาพคือจับไว้ได้หมดเลยแล้วก็เนี่ยพยายามมีคนเข้ามาห้าม
สุดท้ายผู้ชายก็วิ่งขึ้นรถหนีไปนะคะส่วนฝ่ายหญิงเนี่ยบาดเจ็บสาหัสเลยค่ะ
ผู้ชายนะคะทราบชื่อคือนายอาชาคารอายุสามสิบห้าปี
ส่วนผู้หญิงที่เป็นผู้บาดเจ็บเนี่ยชื่อนางรจนาเสนาขันอายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นแม่บ้านทำความสะอาดห้องเช่านะคะ
ก่อนเกิดเหตุนายอาชาคารคนก่อเหตุเนี่ยก็เลิกรากันกับนางรจนามาสักระยะแล้วล่ะ
มานั่งรอนางรจนาที่ห้องเช่าแห่งเนี้ยเพราะรู้ว่าอดีตภรรยาทำงานอยู่ที่นี่
ก็มานั่งรอเหมือนจะตกลงพูดคุยอะไรกันสักอย่างหนึ่งอะค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบสาม ธันวาคมนะคะในแมนชั่นเปิดที่เป็นห้องเช่ารายวันกลางเมืองอุบลราชธานี
ตกบ่ายนายอาชาคารก็เรียกนางรจนาออกมาพบพูดคุยกันแล้วก็มีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
ไม่รู้อะไรที่ทำให้นายอาชาคารโกรธจัด เดินออกไปข้างนอกตัวอาคาร
แล้วก็วิ่งใช้คำว่าวิ่งแบบพุ่งเข้ามาเลยพร้อมกับมีดปลายแหลมในมือเนี่ยวิ่งเข้ามาอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็กระโดดหูนี่กระโดดคนแล้วก็เข้าไปไล่แทงอดีตภรรยาของตัวเองจนเขาล้มลง
แล้วก็แทงเข้าที่ไทยทอยซ้ำอีกสองครั้งนะคะ พลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยรีบเข้าไปห้าม
นายอาชาคารก็ ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะคะรถจักรยานยนต์นี่ไม่ทราบยี่ห้อไม่ทราบสีด้วย
เบื้องต้นชุดสืบสวนวิทยุสกัดจับนายอาชาคารตามเส้นทางแล้วแต่ยังไม่เจอตัวเลยค่ะ
คิดว่าคงหลบหนีไปอาศัยอยู่กับเพื่อนตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามตัวนะคะ
ทีนี้มันมีรายงานเข้ามาบอกว่าผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้ล่าสุดคลิปนี้ถูกลบไปแล้วค่ะ อืม
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นตอนแรกเนี่ยคลิปนี้ถูกโพสต์โดยเพจดังในจังหวัดอุบลราชธานีแต่ตอนนี้มันถูกลบทิ้งไปแล้วนะคะ